หลังจากที่เข้ารับการรักษาด้วย
คีโมบำบัดครบตามกำหนดแล้วค่ะ

ว่าสุขภาพโดยรวมตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว
เพราะว่าต้องไปพบคุณหมอทุกสองเดือน
พร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้เธอด้วยค่ะ
กลายเป็นไอดอลของใครหลายคนไปแล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถพิมพิมมาดา
หลังจากประกาศผ่านสื่อว่ากำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งรังไข่
และรักษาตัวเป็นระยะเวลาเกือบ หก เดือน
ล่าสุดสาวพิมก็มาอัปเดตอาการป่วย

ด้วยการทำคีโมครบหกครั้งตามกำหนดแล้ว
ซึ่งสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้น
แต่ยังคงต้องพบแพทย์ทุกสองเดือน
เพื่อติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอ
ด้านชีวิตส่วนตัวก็ยังเป็นไปตามปกติ

และพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ

แฮปปี้มีความสุขมาก

ตอนนี้ก็เริ่มแบบต้องกลับมาออกกำลังกาย

พยายามจะไม่กดดันตัวเองว่าแบบ
เราต้องทานแต่เหล่านี้เท่านั้น

เราแบบไม่ต้องไปใช้ชีวิตแบบกังวลขนาดนั้น
ก็คืออะไรที่มากไปเราก็อย่าทำ

ส่วนเรื่องภาพกลศีรษะที่ปรากฏในโลกโซเชียล

เข้าไปโพสต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
พิมก็เผยว่าในตอนแรกก็แอบหวั่น
ว่าเมื่อแฟนได้เห็นภาพแล้วจะรู้สึกอย่างไร
แต่จุดประสงค์ที่ตัดสินใจยอมให้เผยแพร่
ก็เป็นเพราะว่าเธออยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
ได้รู้จักยอมรับและอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างมีความสุข
พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
ถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่ทำให้เธอเอาชนะโรคร้ายนี้ได้ค่ะ
ตอนแรกก็บอกตรงว่ากังวลเหมือนกัน
เพราะว่าไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาจะแบบรู้สึกยังไงนะคะ
แต่พิมแค่รู้สึกว่าการที่พิม ยอมที่จะให้ภาพออกไป
เพราะว่าหนึ่งคือพิมรู้สึกว่านี่คือตัวเรา
เราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เราจะ
เราจะต้องใช้ชีวิตแบบปกติให้ได้ในเร็ววัน
เชื่อว่าทุกคนตกอยู่ในสภาพแบบพิมเยอะ
ที่จะรู้สึกว่าอายไม่มีผมออกไปไหนก็ลำบากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเราต้องอย่าไปอายจนเราไม่มีชีวิต
ฉะนั้นเราต้องมีความสุขแม้กระทั่งในวันที่
เรารู้สึกว่าเราอยู่ในสภาพที่แย่ที่สุดแล้ว
ที่เรารับไม่ได้กับสิ่งที่จากกับสิ่งนี้
แต่เราก็ต้องหาความสุขให้เจอนี่คือตัวเรา

ก็รู้สึกแบบมันมีคุณค่ามากเลยนะคะ
คำให้กำลังใจหรือว่าสิ่งความปรารถนาดีที่ส่งมาให้พิม
คือพิมอ่านทุกข้อความพิมได้รับทุกอันจริง
พิมรู้สึกว่ามันทำให้ พิมรู้สึก เราเราอยากจะ เราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ
มันทำให้พี่มีพลังที่พิมอยากจะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อด้วย
หมายถึงว่าต่อไปนี้ถ้าสมมติว่าเกิดมีงานอะไรที่เราสามารถไปพูดให้กำลังใจคน
หรือว่าไปทำให้เขาอยู่แล้วแบบเหมือนแบบลิฟต์อัพขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพิมรู้สึกว่าพิมยินดีที่จะทำมาก